นางเอกสาวร่วมช่องนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้น
ยอมรับว่าก็มีคุยเรื่องข่าวกับน้องพรีมบ้าง
เพราะว่ากลัวนักแสดงสาวจะตกใจกับประเด็นนี้
พร้อมกับยืนยันว่ายังโสดสนิทค่ะ
แล้วต้องบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับของหนุ่มเกรทแน่นสุดเลย

ก็มีคนไปส่งเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจให้เพียบ
โดยเจ้าตัวค่ะขอขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้าง
และมองว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มีค่าของคนในวงการ
ยังฝากความห่วงใยไปถึงแฟนนะคะ
ที่ต้องเดินทางไปตามเจ้าตัวถึงต่างจังหวัด

ผมถือว่าจริงแล้วถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่มีคนชื่นชอบเราที่เราเล่นกับนางเอกคนนี้แล้วมีแฟนคอยติดตามสดครับผม